เรื่องของโกงสอบสิบตำรวจ
อย่างที่บอกกันไว้ว่าถามตรงคุยกันไปแล้ว

เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีแสกหน้ากันต่อ
ว่าในมุมของคนที่มีข้อมูลเชิงลึก

คือกล้องเนี่ยมีพร้อมหมด แล้ว ก็ช่องทางการติดต่อมีทุกช่องทาง ค่ะ
ขอให้บอกเดี๋ยวไปถึงแน่นอนทีมงานมีนะครับ

โกงสอบ สิบ ตำรวจรวมทั้งเมื่อวานนี้มีช่วงหนึ่ง

คอนโดร้าง มืดๆเนี่ยแต่วันนี้ขยายผลต่อด้วยว่าคอนโดร้าง มืด
มันเกิดได้ยังไงตกลงแล้วเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงครับ
กับช่วงชูวิทย์ตีแสกหน้าครับ
มอบตัว เชือดไก่ทั้งล้าวให้ลิงดู คดียักยอกข้าวรัฐเสียเปียงนอนสังเต แต่คนซื้อคอนโดถูกลอยแพ คุณก็

ท่านครับ ผมอยากจะพูดให้เห็นชีวิตของคนสองคน

คนหนึ่งต้องออกจากหน้าที่ราชการ
ต้องเสียสละถึงขนาดบอกว่าต้องลาออก
เป็นผลของการที่ผิดพลาด

ผมอยากจะให้เห็นชีวิตของข้าราชการหนึ่งคน
ที่ต้องออกไปโดยกระทันหัน

ผมอยากจะพูดถึงชีวิตของอีกคนนึงคุณมิ้น

ชีวิตของคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นข้าราชการ
คือนายสิบตำรวจ ชีวิตของรองอธิบดี ที่จะต้องออกจากราชการ ท่านเขียนจดหมาย
ฉบับนี้ว่ายังไง มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะเอาเป็นประสบการณ์อย่าได้เอาเป็นตัวอย่าง ประสบการณ์นี้ ค่ะ

จากท่านสุพัฒน์สงวนดีกุล กระผมนายสุพัฒน์สงวนดีกุล

ที่กระทำต่อกระทรวงพาณิชย์ต่อประชาชนคนไทย

กับผมใคร่ขอโทษต่อรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
ประหลัดกระทรวงผู้บริหารกระทรวงเพื่อนข้าราชการ

ที่สำคัญที่สุดต่อประชาชนชาวไทยกระผมขอย้ำว่าไม่มีเจตนาแก้ตัว เพียงขอ
โอกาสชี้แจง ในการเดินทางไปราชการญี่ปุ่นกระผมมีโอกาสสังสรรค์กับเพื่อนชาวญี่ปุ่นที่เป็นเพื่อนสมัยเป็นนักศึกษาญี่ปุ่น

เผลอตัวดื่มสุรามากเกินไป
เป็นเหตุให้เมาไม้ขาดสติโดยไม่รู้ตัว
และกระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ

คุณมิ้นฮะคุณมิ้นจะเห็นได้ว่าชีวิตของข้าราชการเนี่ย
ท่านรองอธิบดีท่านเนี่ยท่านบอกว่า
ตลอดระยะเวลาสามสิบสามปีกระผมรับราชการ
ไม่เคยมีประวัติด่างพล้อยไม่เคยเสียหาย
แต่การดื่มสุราสนุกสนานเพียงครั้งเดียว
ผลของการทำงานมา สามสิบสาม ปีล่มสลาย
คุณมิ้นว่าการดื่มเหล้าดื่มสุราเนี่ย
มันจะมีผลเสียหายมากอย่างนี้ไหม
ก็น่าจะมีไหมคะเพราะว่าเราเคยได้ยินคำพูดที่บอกว่า
เหล้าเปลี่ยนเหล้าคือน้ำเปลี่ยนนิสัย
มันก็ทำให้ขาดสติอย่างที่ท่านสุพัฒน์ได้พูดเอาไว้
ครับ ผมคิดว่า ผมจะอ่านให้ที่ ท่านรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานี้ได้
เขียนจดหมายให้แจ้งให้กับสื่อมวลชนทั้งหลาย
คือท่านขอโอกาสในการชี้แจง
เพราะสังคมนะไม่ว่าทั้งสื่อออนไลน์ต่างเนี่ย
ต่อว่าการกระทำของท่านรวมถึงประชาชนคนไทยก็รู้สึกเสียหน้า
เพราะท่านนั้นไปในหน้าที่ราชการที่ญี่ปุ่น
และไปขโมยรูปภาพสามรูปในโรงแรม

ท้ายสุดท่านบอกว่ากระผมทราบดีว่าการขอลาออกจากราชการ
มิได้ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงกระบวนการตามระเบียบราชการได้
เมื่อมีการสืบสวนหาข้อเท็จจริง
หากต้องมีการดำเนินทางวินัย
กระผมน้อมรับยินดีให้ความร่วมมือ
ก็ผมหวังว่าทั้งหลายคงเข้าใจและอภัย
ต่อการกระทำของผมในเหตุการณ์ครั้งนี้
นี่คือจดหมายของท่านรองอธิบดีสุพัฒน์สงวนดีสกุล
ซึ่งบัตรนี้ท่านได้ลาออกจากราชการแล้ว

ผมให้ภาพให้ท่านเห็นภาพหนึ่ง

นี่คือภาพหนึ่งครับของคน ที่รับราชการมาสามสิบสามปีคุณมิ้น อา ค่ะ
นานถึงสามสิบสามปีไม่ใช่เวลาสั้นๆนะครับ
เขาลาออกไปหนึ่งคน
ในขณะที่อีกคน คนนี้ครับ
คนนี้กำลังจะเข้ามารับราชการ

อยากจะเข้ามาเป็นนายสิบตำรวจ
อยากจะ สมัครสอบนะ

นี่เป็นบัตรประจำตัวสอบนะ

เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไง

ผมจะพูดให้ฟังว่านายจิรวัตรเนี่ย
มีความพยายามมีความตั้งใจจริงอยากจะมาสอบ
การสอบตำรวจเนี่ยถามจริงว่า
ทำไมถึงอยากจะเป็นตำรวจนักตำรวจหนา

เท่าที่เคยได้ยินมาเหมือนหลายคนฝ่ายฝัน
ว่าอาชีพตำรวจคือฮีโร่คือผู้พิทักษ์สันติราช
หลายคนอยากเป็นฮีโร่ก็อยากเป็นตำรวจ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมคะ อ่ามันมันเท่นะ คนในเครื่องแบบ มีปืน มีกฎหมาย อ่า
มีปืนแล้วมีกฎหมายด้วยอยู่ในมือ
อันนี้คือข้อแรกที่อยากจะเป็นตำรวจ อ๋อ

ประการที่สองที่อยากจะเป็นตำรวจ เพราะรายได้หรือเปล่า
ผมจะพูดให้ฟังนะครับรายได้ของนายสิบตำรวจเนี่ย
รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ บาท

พัน อ่า สามพัน อ่า
บวก สองพัน ห้าพัน เป็นรายได้เพิ่ม
เป็นสวัสดิการเพิ่มอันนี้แหละครับ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าใน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท

นั่นสิคะก็จริงถ้าเทียบกันก็
รายได้เหมือนเด็กจบปริญญาตรีปริญญาโท
ถามว่าทำไมรายได้ขณะนี้

ความไฝฝันของคนหนึ่ง
เนี่ยนะเมื่อกี้ผมภาพคนหนึ่งแล้วนะที่ออกไป

การรับราชการในหน้าที่การงานเป็นตำรวจเนี่ย

แล้วถามว่าทำไมถึงมีการโกง
ทำไมถึงอยากจะมาสอบเป็นนายสิบ
ทำไมถึงมีการจ่ายสตางค์ทำไมถึงมีขบวนการ
สงสัยมากเพราะว่าที่ว่ามีการจ่ายสตางค์

จ่ายเป็นหลักแสนเพื่อเงินเดือนหลักหมื่นเนี่ยเหรอ?

บอกอย่างนี้ไม่มีไม่มีไม่มีไม่
เห็นนิ้วไหมไม่มี

คำว่าไม่มี ไม่มีคือตัวเลข ตัวเลขเท่านี้ นี่คำบอกใบ้ อ๋อ อืม

ตัวเลขเนี่ยนะ เป็นตัวเลขห้าแสน
ตามข่าวที่ระบุนะครับผมไม่ ได้ใส่ร้ายนะ ข่าวเขาระบุว่า ค่ะ
ขบวนการนี้เรียกเงินตำรวจเป็นตำรวจเนี่ยห้าแสนบาท

คุณมิ้นได้มา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องกิน
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องเดินทางไม่ใช่ไม่ต้องจ่ายค่าที่พักใช่
ค่ะ มันก็ไม่แทบจะไม่เหลือแล้วอะ

แทบจะไม่เหลือ เหลือเหลือหน่อยหนึ่ง เหลือหน่อยนะ เออ เหลือหน่อย
เหลือสักพันห้าแล้วกัน อ่า นะหมื่น ห้าต้องไป พันพันห้า อ่า พันห้า ก็ได้ค่ะ

ถึงแม้จะมีฟรีให้เธอแต่ก็ไม่ใช่ว่าตำรวจทุกคนจะได้ฟรี
ไหนจะค่าเดินทาง ปืนก็ ยังไม่ได้ซื้อนะ ค่า รถ
ในชุดเครื่องแบบอีกถูกไหม

เอาเป็นว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทต่อตำรวจ
ที่เป็นยศนายสิบที่จะเข้าไปใหม่ได้เนี่ยนะของบชนเนี่ย
เหลือสตางค์ไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในการเก็บ
เอาล่ะผมเก็บปีหนึ่งได้หมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ นะสิบปีได้แสนเจ็ดอะ
คุณอาจจะบอกอุ้ยมันขยบนั่นขยบนี่เอานะ
โอเคสี่ปีห้าปีคุณอาจเขยิบได้ก็เขยิบไม่ได้มาเยอะหรอก
นายสิบก็ต้องขยับไปขยับไปก็ไปตันที่นายดาบถูกไหมอ่า
เพราะว่าเป็นในสิบก็ตันตรงนั้นเป็นชั้นประทวนถูกไหมครับ

ผมกำลังไล่ให้ท่านผู้ฟังฟังก่อนว่า
วันนี้เมื่อจ่ายห้าแสนบาทแล้วมีรายได้เก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อื

ปีได้สามแสนสองยังไม่คุ้มห้าแสนเลย
คุณผู้ชมเราเห็นภาพแล้วนะคะว่าการจ่ายเงินห้าแสนกับเงินเดือนที่ได้รับมากับการสอบเข้าเป็นนายสิบตำรวจ
แล้วมันไม่สัมพันธ์กันเลยแล้วทำไมคนถึงอยากจะเข้าไปจนต้องยอมโกงกันแบบนี้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแฉกันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ของคนที่อยากจะเป็น นายสิบตำรวจบชน.
นะ อันนี้ให้เห็นชัดๆนะ

อยากจะมีเครื่องแบบ
อยากจะพิทักษ์สันติราช

เด็ก อายุตามคุณสมบัตินะ
ที่เขาบอกว่าจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร

หนึ่งคนที่จะสมัครในสิบตำรวจเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่

อายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ไม่เกินยี่สิบเจ็ด

สำเร็จการศึกษามหกหรือปวช
เป็นสัญชาติไทยโดยกำเนิดเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ไม่เป็นข้าราชการการเมืองดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ไม่เป็นผู้อยู่ในสังกัดพักการเมือง

เป็นประชาชนเด็กไทยทั่วไปล่ะครับ
อายุสิบแปดปีก็คงจะวุฒิภาวะอาจจะยังไม่เยอะ

แล้วคุณมิ้นทราบไหมครับถ้าเข้าได้เนี่ย
สมมุติละกันว่าถ้าสอบเข้าได้เนี่ย
ต้องไปฝึกนานเท่าไหร่รู้ไหม แปดเดือน อ่าปีหนึ่งก็มาประจำสอนอแล้ว ได้แล้วก็สิบ เก้าปีก็พก ปืนได้ฮะ สักสามเดือนได้ไหมคะ อ๋อแปดเดือน ได้แล้ว อ๋อ อืม สิบเก้านี่ถือว่าวุฒิภาวะพอแล้วยังคะ จับบ่อนได้ไหม ได้แล้วเนี่ยเป็นตำรวจนะ จับเด็กแว้นได้ไหม เอาก็เนี่ยตามกฎหมายถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามกฎหมายอายุสิบเก้าปีสอบตำรวจได้เป็นในสิบตำรวจพกปืนมีเออทำอะไรรักษากฎหมายได้ แล้ว จับได้
เป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายอายุสิบเก้าปีวุฒิภาวะคุณมิ้นว่าเยอะไหม ก็ก้ำกึ่งนะเพราะว่าเพิ่งจะบรรลุนิติภาวะมาได้ปีเดียวอาจจะยังไม่ได้เจอโลกเจอคนมาเยอะหรือเปล่าคะคนนี้อายุห้าสิบกว่านะครับรอง
บดีเนี่ย ยังทำอย่าง นี้เลย เอาเหล้าเข้าปากทีไปหยิบเอาทำรูปภาพถามว่าคนอายุห้าสิบกว่ารับราชการมาสามสิบสามปียังพลาดเลยยังพ ยังยังต้องขอ ลาออก เลย
ความหมายของผมก็คือไปสังสรรค์กับเพื่อนตามที่ท่าน
เขียนมาเนี่ยเอ้าผมไม่ได้ไปพูดเองนะผมไม่ ได้เสกสรรปั้นแต่งถูกไหม ล่ะครับ คนอายุห้าสิบกว่ายังไปกินเหล้าก็ไม่ได้กินเยอะก็ตามประวัติเขียนว่าสามสิบสามปีรับราชการมาไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยก็ไปเผลอกินเหล้าหยิบนู่นหยิบนี่ก็คงจะเอาเหล้าค่ะท่านเขียนไว้อืม ใช่ค่ะ
ได้แล้วอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋

อันตรายคืออะไรเส้นทางลัดเป็นยังไง เส้นทางลัด ไปขยันเดินหน่อย เดินไปไหน เดินแค่ท้ายซอยมาปากซอยเดี๋ยวก็ได้สตางค์ อื ม
อันนี้ผมไม่ได้ว่ากล่าวใครนะ เดี๋ยวจะไปหาว่าผมไปว่ากล่าวตำรวจ
ท่านพบตรหรือท่านพบชนจะว่าผมไม่ใช่เพราะดูอย่างนี้ฮะดูตรงนี้
ท่านผู้ชมดูตรงที่จำนวนเห็นไหมอันนี้จำนวน
ผู้สมัครนายสิบตำรวจ ผู้สมัครนายสิบตำรวจ
ผมพูดให้ฟังนิดนึงนะฮะ จะเห็นได้ว่าบชนเนี่ย
รับพันหนึ่งสมัครไปหมื่นสามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบห้า
รับพันหนึ่งคุณมิ้น ภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม ค่ะ
คุณรู้ไหมภาคไหน คนรับน้อยคนสมัครก็น้อย เออนั่นสิ เออใต้
คุณรู้แน่นอนเลยภาคเก้าภาคเก้าสมัครรับแค่ร้อยเดียว
มีคนสมัครแค่พันแปด ก็ยังมีคนสมัครเยอะนะคะ
ไม่มีใครอยากจะไปอยู่ปัตตานีนราธิวาสยาลามึงถูกไหม
ทีนี้คนสมัครที่บชนเยอะสุดปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นที่บชน คุณวิทย์ลองดูดูดูดูผมสิครับ ค่ะ
ดูที่ผมเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะ
แต่ดูเท้าผมดูเท้าผมดูที่เท้าสองที่เท้าผมเนี่ย
อะไร กอไก่ ขอไข่ เหยียบเหรอคะอ๋อกอไก่
คอควาย งอ งู อันนี้ คือการวิธีการโกง งอ งู อันนี้คือตกลงกันไว้ แล้ว
ถูกไหม สูงสุดสู่สามัญเดิมใช้แว่นตา ไก่
เดิมใช้ที่สั่นสั่นไปตรงนี้สั่นทีนึงก็ข้อกอ
สั่นสองทีก็ขอสั่นสามทีเดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีอย่างนี้
แค่นี้ เอาอย่างนี้เสียงไม่ดังทั่วห้องสอบเหรอคะ แค่นี้
ตีทำไมล่ะผมตีให้คุณดูเนี่ยผม ตีคุณดูผมยกเท้าเนี่ย อ๋อ
ก็ขอไข่ผมยกทางนี้ก็ขอไข่
ทางซ้ายผมยกทางนี้ก็คอควายแล้วผมยกข้างหลังนี่ก็งองู
คุณคิดเอาดูแล้วกันนะครับคุณดูแค่ส้นเท้าเนี่ย
คุณสอบเข้าตำรวจได้ โอ้โหพูดอย่างนี้ยิ่งฟังยิ่งกลัว
ไม่ต้องกลัวสิครับเพราะอะไรเพราะไม่ใช่ตำรวจเท่านั้น
ครูพยาบาลเอาหมด คุณปลูกฝังนิสัยของการรับราชการเนี่ย
คุณอยากรับราชการคุณอยากเติบโตราชการ
คุณอยากเป็นข้าราชการ ความเป็นข้าราชการของคุณเนี่ย
มันจะทำให้คุณส่องสว่างใช่ไหมคุณรู้สึกภูมิใจ มีเกียรติ
แม่ทุกคนคนอีสานนี่ถึงขนาดขายนาขายที่ ใช่ใช่
ขายรถเพื่อจะส่งลูกให้ไปคุณคิดว่าห้าแสนที่หาง่ายใช่ไหม
ไม่ง่ายนะคะ คุณคิดว่าห้าแสนห้าแสนเนี่ยผมถามจริงๆเถอะ
ห้าแสนมันก็ไม่ใช่เงิน หาไม่ง่ายมันเยอะค่ะมันครึ่งล้าน
คนที่จะไปเรียนในสิบเนี่ยจ่ายเงินห้าแสนผมถามหน่อย
มันคือมิ้นฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังต่อไป
ว่ามันมีคนมากกว่าไอ้เด็กพวกนี้ ไอ้เด็กพวกเนี้ยไอ้พวกหมอ
พวกวิศวะที่ไปจับเขาเนี่ย แปดสิบสี่คนห้าสิบสองคน ค่ะ
จับออกหมายจับสามสิบสองคนไปจับจับคนโน้นคนนี้
แต่ผมเชื่อว่ามีมากกว่านี้ มีมากกว่านี้อีกเหรอคะ?
มีคนใหญ่กว่านี้ จะบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเหรอคะ?
มันต้องมีสิครับคุณคิดว่าไปจับแค่เจ้าหน้าที่เทศกิจ
ไปเล่นโรงเรียนกวดวิชาไปจับเด็กหมอเด็กวิศวะ
คุณคิดว่าทำกันแค่นี้เหรอ คิดผิดคิดใหม่ได้นะ
ผมบอกแล้วนะว่าเที่ยวนี้วันนี้ผมมา
ผมไม่โจมตีให้ร้ายใครแต่ผมมาพูดเหตุผลให้คุณฟัง
คุณมิ้นคุณเชื่อไหมว่ามีแค่นี้อะ

ไอ้ที่ตกลงกันมันจับเด็กจับวิศวะ
จับหมอทำเป็นเรื่องเป็นราวจับแปดสิบสองคนแปดสิบ
คนทำเป็นฮือฮาไล่จับเด็ก
โถมันไม่ได้น้อยอย่างนี้หรอก

มันมีมากกว่านี้มีตัวใหญ่กว่านี้มีคนเบื้องหลังนี้
แล้วผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ผมขอพูดตรงนี้ก่อน
ว่าไอ้เด็กอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยพกปืนนะมีอาวุธนะ
คนอีสานเอ้าขายที่นา
ขายบ้านขายควายขายรถไถเอาไปเลยห้าแสน
ถามว่าคุณเสียห้าแสนแล้วคุณจะเอาคืนไหมอะ

ถ้าให้คิดแบบธุรกิจมันเป็นการลงทุนป่ะคะ?
ถูกต้องชีวิตคือการลงทุนอยู่แล้ว
ลงทุนไปห้า แสน แต่ แต่แต่เงินเดือนหมื่นกว่า
ลงทุนห้าแสนเขาจะรอเอาคืนสิบห้าสิบปีไหม
ใช่ผมเครียดมากนะ เวลาผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไร
คุณคิดว่าไอ้เด็กคนนี้เขาอยากเป็นตำรวจไหม
เขาอยากเป็น ความอยากเป็นตำรวจของเขาเนี่ยเขาต่อสู้เขาดิ้นรนเออมี
ถามว่าเขาเป็นตำรวจเนี่ยเขาภูมิใจไหม
เขาต้องภูมิใจโอ้โหเกียรติประวัติมีหมวกเท่ถูกไหม
แต่งเครื่องแบบมีปืนมีอาวุธใช่ไหม
แต่เมื่อเขาอายุสิบเก้าวุฒิภาวะก็ยังไม่ถึง
ขนาดคนอายุห้าสิบกว่ายังพลาดได้เลยเป็นรองอธิบดี
นับภาษาอะไรกับนายสิบตำรวจดังนั้นผมให้สังคมเห็นก่อนว่าวุฒิภาวะเนี่ย
น้อยเกินไป อายุสิบเก้าจับปืนได้แล้วคุณก็ไปลองคิดเอาดูแล้วกัน
นะวิธีการที่จะสอบเข้ามาถามว่าเมื่อเข้ามาเป็นหนี้แล้วห้าแสนแล้ว
เขาก็อยากจะมาเป็นตำรวจอยากจะเรียกเงินคืนจะเรียกคืนไม่คืน
ลองดูแล้วกันสมมุติว่าผมจับเด็กแว้นนะ
ผมจับ บ่อนการพนัน ผมจับหวย ผมจับยา
คือคุณเข้าใจไหมผมไม่ได้บอกว่าอาชีพนี้เขาไปจับนะไม่ใช่
เขามีหน้าที่ต้องจับอยู่แล้วแต่ไม่ใช่มีอาชีพนี้จะไป
เขาจะไปรีดไถเขาทุกคนไม่ใช่แต่ถามว่าเมื่อคุณเสียเงินห้า
แสนมันมีเหตุผลไหมล่ะที่คุณจะเอาเงินคืน
คุณผู้ชมเมื่อเสียเงินห้าแสนถอนทุนคืนยังไง
เออ ช่วงหน้ากลับมาฟังกัน
ผมจะต้องรีบพูดนะเพราะงานผมเยอะเลยเต็มโต๊ะหมดเลย

ร้องเรียนของชาวบ้านเนี่ยมาเต็มไปหมดชูวิทย์ไทยรัฐ
ชูวิทย์ไทยรัฐมาหาผมที่นี่เอาข้อมูลมาส่งผม
ผมมาทำงานที่นี่สองวัน ปรากฏว่าข้อมูลเยอะมากเลยครับ
วันนี้ผมจะพูดเรื่องเสียเปียง
ผมก็อยากจะพูดเพราะเสียเปียงเนี่ยมีประชาชนเขาเดือดร้อน
เขามาร้องเรียนกับผมผมไปสัมภาษณ์ไปทำข่าวไปดูมาพื้นที่ทั้งหมด
แล้วผมจะบอกให้อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้คุณมิ้น
ผมจะพูดว่าไอ้คนที่อยู่คอนโดเนี่ยถูกหลอกยังไง
ไอ้คน ที่ไปซื้อคอนโดถูกหลอกแบบไหนบ้าง สรุป

คุณมิ้นซื้อคอนโดหรือเปล่า ไม่ ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อโชค ดี เลย

เดี๋ยวก่อนนะครับประชาชนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
หรือคนฟังเนี่ยคนชมเนี่ยอย่าทิ้งผมไปไหน
พรุ่งนี้ถ้าผมมีโอกาสวันนี้ผมขอพูดเรื่อง
ในสิบตำรวจโกงกันยังไงมีใครอยู่เบื้องหลัง
มันมีมากกว่านี้คุณอย่าไปเชื่อ
ที่บอกว่ามีแค่เด็กหมอเด็กวิศวะไอ้เทศกิจคนหนึ่ง
แล้วมันจะทำได้ถ้าทำได้อย่างนี้
โอ้โหคุณว่าในสิบมันทำได้ในร้อยทำได้ไหม

ทำไมแน่จริงไม่ใช้ตามขั้นตอนตามปกติ
เขาย้ายตำรวจจากสารวัตรเป็นผู้กำกับ

ไม่ได้ย้ายแบบนี้เพราะอะไรก็ เฉพาะ
เอาก็เพราะในสิบเนี่ยยังห้าแสนเลย

นี่คือขั้นตอนการเลื่อนขั้นการโยกย้ายของตำรวจเหรอคะ?

จ่ายเพื่อให้ได้เข้า
เมื่อเข้าก็ต้องจ่ายเพื่อให้โต
เมื่อโตก็ต้องจ่ายเพื่อให้โตอีก

นี่คือกระบวนการถอนทุนอย่างชัดเจนที่สุด
เป็นขบวนการที่บัดซบ
ผมจะเรียนให้ทราบว่าเป็นขบวนการที่วางแผนกันมาเป็นขั้นเป็นตอน
แล้วผมจะบอกให้เมื่อกี้นี้ตบส้นวงเล็บตีน
ผมจะบอกให้ว่าตบส้นกอไก่ตบยังไงตบยังไง
แล้วผมจะบอกอีกว่าใครอยู่เบื้องหลังผมพูดได้หรือยัง
พูดเลยค่ะอยากฟังที่รอฟังอยู่พูดเลยค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมโอเคไอ้สติ๊ปเอากระดานมา

วิศวะเด็กหมอพวกนี้มันหัวดี
เมื่อมันไปสอบมันทำข้อสอบ
มันสุกกลับไปสู่วิธีโบราณ
วิธีโบราณก็คือโอเคคุณเข้าไปสอบพร้อมกัน

หมายความว่าเขาไม่ได้เอาข้อสอบที่เหมือนกันหมด
แล้วยังลอกได้ เอาก่อนเอาข้างใต้ก่อน
เขาไม่ได้เอาข้อสอบที่เหมือนกันหมดมาสอบ
ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเขาบอกว่าให้นั่งติดกันดูไปเดี๋ยวก็เห็นนะสิ
เพราะฉะนั้นหนึ่งเขาสลับข้อสอบ

เมื่อสลับข้อสอบวิธีการทำงานของเขาเนี่ยไม่ยากหรอกครับ
ก็เขียนสมมุติว่าผมบอกออกข้อ
ข้อสองตอบว่าอ่าอะไรเนี่ย ไฟฟ้าหรืออะไร อะโต้แย้ง อะ เขาก็เขียนสองโตโตว่าโต้แย้งอ่าคุณนั่งไปอ๋อเห็นแล้วว่าสองโต้แย้งคุณก็ดูอันไหนคำตอบที่มันมันตอบว่าข้อสองโต้แย้งคุณก็ไป ใส่ตรงนั้นอ่ามันอาจจะสลับไปโต้ โต้แย้ง โต้ แย้ง อ๋ อ
ไอ้โต๊ะนี้มันอาจจะสลับไปข้อสิบสองแต่มันตอบข้อสองแน่นอนมันตอบว่าโต้แย้งอะข้อ สองนี่มันตอบอะไรสายไฟ มัน
สายไฟ ก็แสดงว่ามันตอบแน่นอน
อันนี้ใช่ง่ายแบบนี้มันเอาวิธีแบบโบราณไง
ไม่ต้องสั่นไข่ไม่ต้องตบเท้าแล้ว
ตามที่เขาบอกเขียนตัวใหญ่ตัวใหญ่

แต่ถามปัญหาว่าแล้วมามานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อะ ตารางสอบอะคนนั่งอ

ทำไมมันขอโทษนะเสือบวกกอไก่ทำไมมันมานั่งอยู่รอบนี้วะ
เอออ้าวทำไมมานั่งอยู่รอบนี้
ทำไมมึงวางแผนเก่งจังจนมันมานั่งอยู่ตรงนี้ได้
บอกมาสิไอ้หมอกับไอ้หมอกับไอ้วิศวะเนี่ย
มันจะไปจับนั่งอยู่ตรงนี้ได้เองไหม

ที่จับมาแปดสิบสองคนเนี่ยมันมานั่งอยู่ตรงนี้อีก
เอ้ามานั่งนี้แล้วไอ้ไอ้คนรถอยู่ไหน

เออเอาเอาเอาให้พอเอาให้พอ
เสร็จอีกคนนึงดูนะมานั่งอยู่ตรงนี้

ผมจะพูดให้คุณผมจะแฉให้ถึงเบื้องหลัง
เอาผมนั่งตรงนี้สมมุติแล้วกันผมนั่งตรงนี้
ค่ะ ใช่ไหมอะแล้วไอ้คนที่ลอกอีกคนนึงเนี่ย
มันไปนั่งอยู่นี่อ่านะ

แสดงว่าไอ้นี่เนี่ยลอกลอกเสร็จไอ้นี่ลอกต่อ
เป็นทอดทอด คุณชุวิตแต่ว่าเรื่องที่นั่งอะ เป็นทอดทอด
เขานั่งตามเลขที่สอบป่ะคะ
เขานั่งตามเลขที่สอบแต่ ถามว่าทำไมเขาจัดที่นั่งได้แบบนี้ตามบัตร
ไม่กล้าถามต่อ เลย อะ เอาผม ถามจัดที่ นั่งได้อย่างนี้ได้ยังไง
ผมบอกให้เรื่องนี้นะฮะมีตำรวจทั้งดี
และตำรวจที่ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเอาอย่างนี้ละ กันนะ อืม
ดีพันตำรวจเอกอุเทนโอเคเขาสงสัย

ทำไมมันคะแนนมันต่ำจังโอ้ทำไมมันคะแนนต่ำอย่างนี้
ชักสงสัยแล้วสงสัยออกข้อสอบยากไปใช่ไหม
งั้นเอาข้อสอบคนนี้มาดูไอ้คนตอบต่ำก็คือคนที่เป็นหมอ
คนที่เป็นวิศวะมันตอบต่ำมันแกล้งตอบต่ำไง
เพราะว่ามันมีแต่ว่ามันดันเขียนโพยไว้ในนั้น
ไปดูมันมีเขียนโพยเว้ยแต่ทำไมมันตอบแล้วคะแนนมันต่ำ
ไปเช็คดูซิเอ้ามันเป็นหมอเว้ยมันเป็นวิศวะเว้ย
ทำไมมันได้คะแนนสิบสี่เองเต็มตั้งร้อยห้าสิบ

ผมบอกแล้วไงว่าอาทยากรทุกอย่างต้องทิ้งร่องรอย

ส่วนตัวคุณผู้ชมเนี่ยไม่รู้แต่ส่วนตัวมินรู้สึกว่า
ได้รู้ได้ได้เปิดโลกแล้วก็เปิดตากับเรื่องที่ฟังแล้ว
รู้สึกกลัวเบาเหมือนกันสำหรับ
ประเด็นที่บอกว่าลงทุนห้าแสนกับการที่จะแลกเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาท

แล้วคุณชุวิตทิ้งท้ายเอาไว้ทิ้งประเด็นไว้ว่า
แล้วคนกลุ่มแค่นี้แค่นักศึกษาแค่เทศกิจ
ทำได้หรือเปล่าทำได้ขนาดนี้ไหมจัดที่นั่งสอบได้แบบนี้ไหม
เชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมกลับไปตกผลึกกันนะ
คุณผู้ชมน่าจะลองกลับไปแตกโจทย์กัน
แล้วก็น่าจะพอรู้ว่ามันจะต้องมีอะไรขยายผลได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่าจบแล้วค่ะ

อันนี้เนี่ยนะผมกำลังมันเริ่มมันอยู่คุณก็จะมาจบกับผม

พี่น้องทั้งบ้านคนฟังคนดูเนี่ยเขายังติดตามอยู่

ผมกำลังจะพูดว่าหมอวิศวะพวกนี้รับกรรม

มันกวดนอกรอบมีกวดในรอบจ่าย ห้าพัน

คุณผู้ชมใครที่ถูกหลอกแบบนี้นะหรือว่าไปเจอเรื่องราวอะไรมา
หาคุณชูวิทย์นะคะ ชูวิทย์เอาเรื่อง นะคะ ขึ้นเลยมีอีเมลให้คุณผู้ชม เอามาส่ง มาให้ผม เอามานี่นี่
หลายคนส่งไลน์ขึ้นมาหน้าจอหรือบางทีคอมเมนต์มาในไลฟ์นะคะ
ชูวิทย์เอาเรื่องใครโดนหลอกแบบนี้เป็นเหยื่อแบบนี้ส่งมาเลย
ตีแสกหน้า แอทไทยรัฐดอททีวี
คุณชูวิทย์เอาเรื่องให้แน่นอน ทุกวันค่ะ แล้วพรุ่งนี้ ทุกวัน
กลับมาติดตามการทิ้งท้ายเอาไว้แล้วทั้งเรื่องประเด็นของเสียเปียงเขาคือใคร
ประชาชนที่ซื้อคอนโดโดนหลอกได้ยังไง
ตีแสกหน้าพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ